มาเริ่มกันที่เกมระหว่างมภาคขอนแก่นกับมเกษมบัณฑิต
สองทีมของระดับมหาวิทยาลัยที่ต้องมาเจอกัน
จังหวะนี้อภิวัตจ่ายให้โรจาริโอ

คลึงคลึงแล้วหมุนตัวยิงเข้าประตูไปเลยครับลูกนี้
ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวบวกกับทีมเวิร์กจริง ๆ ครับ
มาเริ่มกันที่เกมระหว่างมภาคขอนแก่นกับมเกษมบัณฑิต
สองทีมของระดับมหาวิทยาลัยที่ต้องมาเจอกัน
จังหวะนี้อภิวัตจ่ายให้โรจาริโอ

คลึงคลึงแล้วหมุนตัวยิงเข้าประตูไปเลยครับลูกนี้
ต้องชมความสามารถเฉพาะตัวบวกกับทีมเวิร์กจริงๆครับ
ภูติอนันต์บารักและชัยหัวเลี้ยงบอลก็จะส่งต่อให้เพื่อนร่วมทีม
เอาตัวรอดไปได้อย่างสวยงาม
ต่อด้วยวันทูกับเพื่อนแล้ววิ่งเข้ามายิงเรียบร้อย
ปิดท้ายด้วยคู่กรมทางหลวงกับการท่าเรือ
ลูกนี้จ่ายเลียดผ่านมาตรงหน้าประตูมาถึงวัชระไรศรี
แล้วตอนส้นยกลูกนี้โอ้โหเข้าประตูไปอย่างเหนือชั้นเลยทีเดียวครับ